ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองไม่พอใจ
พอคนนี้เขาเพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่ใหม่

แต่โอ้โหทำไมเกรี้ยวกราดเหลือเกิน
ด่าไปทั่วด่าว่าเลวด่าว่าไม่มีการศึกษา
ทำไมถึงมาดูถูกทั้งครูคนอื่นทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียน
ทีนี้เขาแอบอัดคลิปเอาไว้เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูไปฟังคลิปนี้ค่ะ
แต่ละอันนี้คือให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเต็มเลยนะคะ
คลิปนี้คุณครูเขาแอบถ่ายไว้
ซึ่งพอเราไม่บอกโรงเรียนนะ
แต่เราบอกว่าอยู่ที่ตำบลหนองปล่องที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
พอ กำลังชี้หน้าด่าครูด่าผู้ปกครองนักเรียน

แล้วชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหวไงเลยเอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับสื่อ
บอกว่าดูสิผอคนนี้มาทำงานได้ห้าวันเอง

พูดก็ไม่สุภาพใส่นักเรียนใส่ครู
ผู้ปกครองเด็กก็โดนด่าไปด้วย
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยเดินทางไปหากำนัน
คือกำนันฉลอม สอน กูล กำนันตำบลหนอง ปล่อง หลายเรื่อง หลายอย่าง ครับใช้คำหยาบคายมา

บอกหลายเรื่องหลายอย่างใช้คำหยาบคายมาก
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าพอคนในคลิปเนี่ยนะ

แหมตอนนี้ทั้งครูทั้งชาวบ้านเนี่ย

เพราะว่าพูดไม่สุภาพเสียงดัง
นักเรียนก็โดนดุด่าจนเด็กไม่เป็นอันเรียนแล้ว
มีครูในโรงเรียนทนไม่ไหวแอบถ่ายคลิปมา
พอชาวบ้านเขาเห็นเขาได้ดู
เขาก็เลยมาปรึกษาว่าจะทำยังไงดี
พ่อกำนันเราทำยังไงดีกับพอคนนี้
เด็กก็ไม่กล้าไปเรียนแล้วครูก็ไม่ชอบใจ

มันจะกลายเป็นความแตกแยกในชุมชนด้วยคุณ
ทีนี้ทีมข่าวของเราฟังความด้านหนึ่งแล้ว
ก็ต้องเปิดโอกาสให้ผอได้ชี้แจง

พอด่าคนอื่นว่าเลวไม่มีการศึกษาจริงหรือเปล่า
คือผอบอกกับเราบอกกับนักข่าวของเราทางโทรศัพท์นะ

ผมแถลงนโยบายการทำงานให้กับครู
ให้กับผู้ปกครองนักเรียนทราบและส่วนใหญ่เนี่ยนะเห็นด้วยกับผม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะผมพูดกับครูไพร้อ ไม่เคยดุด่า
ส่วนเด็กที่โดนดุด่าเนี่ยผมต้องการปรับนิสัยเด็ก
เพราะว่าผมไปตรวจเจอไงว่าเด็กแอบสูบบุหรี่
ผมก็เลยต้องเตือนผู้ปกครองบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกคุณยังไม่เลิก
เดี๋ยวจะต้องพักการเรียนนะไม่นั้นลูกคุณจะต้องย้ายให้ไปเรียนที่อื่น
ก็ถามว่าผอแล้วที่มันมีข่าวแบบนี้มามันเกิดจากอะไร
พอบอกว่าที่มีคนไม่ชอบผมเนี่ยเหรอ
น่าจะเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์กับคนกลุ่มหนึ่งในโรงเรียน
ผมก็เลยโดนโจมตีแบบนี้ อันนี้ผอบอก
รอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าไปตรวจสอบด้วยนะฮะไม่งั้นจะอยู่กันไม่ได้นะนะครับคุณผู้ชม